นะคะ เฮ้ย

ปากแดงจะไว้ใจได้กา

ไว้ใจได้นี่ก็คือช่างตัดผมมืออาชีพ
ถูกต้องคุณผู้ชมพูดไป
นี่คือบรรยากาศร้านตัดผมร้านดังในเชียงใหม่
ร้านนี้อยู่ถนนราชวิถีตะมนต์ศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่
ปกติเขาก็ตัดผมให้บริการลูกค้าแต่งตัวสวยหล่อนั่นแหละ

แต่ตอนนี้มันใกล้เทศกาลฮาโลวีนแล้วใช่ไหม

ก็เลยแต่งตัวกันเป็นผีหนุ่มผีสาว
การสร้างบรรยากาศให้กับคนที่มาใช้บริการ
เห็นไหม ลูกค้าชาวต่างชาติเขาก็มา ลูกค้าน่าเครียดเลยนะคะ
เขาตั้งใจอยากรู้ว่าออกมาเป็นยังไง
บอกว่าในเทศกาลฮาโลวีนจะมาถึงนี้นะคะ
เขาก็เลยมีไอเดียจะทำให้ร้านมีสีสันขึ้นมาดึงดูดลูกค้า
อ๋อ คือมันเป็นหนังฝรั่ง นี่นี่
นี่ไงที่เป็นหนังชื่อดังนะ

นี่ไงโปสเตอร์หนังข้างหลัง ก็คือเป็นชื่อร้านเขาด้วยถูกไหม
ใช่ แปลว่าเขาต้องชื่นชอบเรื่องนี้อยู่พอสมควรนะ มันเป็นแนวแบบร้านตัดผมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาก็เลยเอาเทศกาลนี่แหละมาเป็นจุดเด่นด้วยเลย
ตกแต่งเอาลูกโปรงเอาใยแมงมุมฟักทองอะไรต่าง

ไม่ใช่แค่ตกแต่งด้วยอุปกรณ์ต่างมีเสียงเพลงด้วยคุณ
โอ้โหบรรยากาศโหยหวนเลยทีเดียวคุณคะ
ไปที่ร้านนี้ไปฟังไปดูไปสัมผัสบรรยากาศกันอีกทีค่ะ
มันเป็นแบบสลึมสลือสโลสเล

เขาก็อยู่ในบทบาทของเขาไง

เขาดูเคร่งเครียดอะค่ะ เขาก็ตั้งใจดู
ตั้งใจ อย่างนี้มันน่าจะมีที่มาที่ไป ตั้งใจรอดูผม
เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้ต้องมีตัวละครอะไรฮิตนะ
โจ๊กเกอร์ คือช่างผู้ชายแต่งเป็นโจ๊กเกอร์นะคะ โจ๊กเกอร์
แฟนสาวของโจ๊กเกอร์ เออควง คู่กันมาหลอนทีเดียวนะคะคุณอ๋ อ ครับ
แต่แค่นี้ไม่พอนะคุณใครที่เข้าร้านไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการเสิร์ฟด้วยนี่

ดื่มเข้าไปเลยค่ะเลือดสดเพิ่มพลังนะคะ

บริการทุกระดับประทับใจนะคะ
ไม่ว่าจะได้รับน้ำดื่มสดนะคะ

แล้วก็ได้ดื่มดำบรรยากาศฮอลโลวิน

ใครอยากจะไปถ่ายรูปก็ได้

ไปกันที่ร้านนี้ค่ะสวินนิทอส
ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่

ก็ถือว่าสนุกสนานกันไป

อยากจะตัดผมทรงอะไรฮาโลวงฮาโลวีน
ต้อนรับฮาโลวีนใช่แล้วค่ะ
เก๋ให้คุณผู้ชมได้ดูกันไปที่ระทึกใจ

ใช่แล้วค่ะก็ได้รับความนิยมนะ

เขาชอบตัดผมตามเทศกาลอย่างที่เรานำเสนอกันไป

แต่ว่าตัดหัวอย่างเดียวนะคะคุณไม่ได้ตัดอย่างอื่นด้วยนะ

รับฮาโลวีนแต่ว่าไม่ได้เป็นทรงฮาโลวีน

ก็ตัดผมได้ปกติแต่ว่าแต่งร้านให้มันเข้าธีม

เป็นไอเดียของร้านเขานะคะ เก๋ค่ะ